เอาพาคุณผู้ชมมาดูข่าวคนวิ่งกันหน่อยนะคะ
ไม่ใช่วิ่งแข่งขันมาราทอนนะแต่เป็นนักพนันค่ะ
เขาวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะในจังหวัดมหาสารคาม
หลังจากที่บุกไปทลายบ่อนท้ายหมู่บ้าน
นักพนันทั้งหมดหลังจากเห็นเจ้าหน้าที่จะนั่งอยู่ทำไมล่ะคะ

ไม่รอแล้วนะคะไม่รอใครทั้งนั้นแล้วนะคะไปเลยนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายเจ้าหน้าที่จับได้สิบสองคน

อยู่ในนั้นประมาณยี่สิบคนกำลังนั่งเล่นไฮโลกันอย่างสนุกสนาน
ตำบลดอนงัวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
หลังจากนักพนันเห็นตำรวจค่ะวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
ซึ่งส่วนมากแล้วก็เป็นทุ่งนารอบนั่นแหละนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับกลุ่มอลละหมานเลยค่ะ
นักพนันส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
ทำให้บางคนวิ่งหนีไม่ค่อยทันไปไม่ค่อยไหว
บางคนไปประมาณสิบเมตรก็ท้อแล้วสรุปสุดท้ายก็เดินนะคะ
และก็ถูกจับกลุ่มได้สำเร็จ
บางคนพยายามขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ตอนที่ขี่เนี่ยก็พูดไปด้วยนะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเพื่อนไงคะเพื่อนขายเพื่อนในวงนั่นแหละ
เอ้าจะบอกไม่ได้เล่นได้ไงอยู่ข้างกัน
ดูสิต้องหิ้วปีกกันอย่างนี้เลยทีเดียว อ่าเนี่ยค่ะ โดนหมดนะคะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
เมื่อกี้นั่งอยู่ด้วยกันตัวแทงต่ำเราแทงสูง

สรุปตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ
อุปกรณ์การเล่นไฮโลเงินสดได้ไปสองร้อยสี่สิบบาท

ก่อนหน้านี้นายพระรันยูมายูน
ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดมหาสารคามได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
บอกว่ามีนักพนันทั้งในพื้นที่และก็ต่างถิ่น
เขามารวมตัวกันมาลักลอบเล่นการพนันไฮโล
บอกเล่นแบบโอเพ่นแอร์เลย
เกรงกลัวกฎหมายเลยอยู่ท้ายหมู่บ้านจากเจ้าหน้าที่

จากการตรวจสอบพบว่ามีนักพนันหน้าเดิมห้าคน
เคยถูกจับมาแล้วในคดีลักลอบเล่นการพนันนะคะ
แต่ยังไม่เข็ดหลาบกลับมาเล่นอีกแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามควบคุมตัว
นักพนันทั้งหมดที่จับได้เนี่ยนะคะสิบสองคน
ส่งพนักงานสอบสวนสพกัมภีร์
เจ้าของท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ